ช่วงนี้ไปดูเรื่องราวของเด็กผู้ชายคนหนึ่ง
คุณผู้ชมอายุสิบสามปีก็ช่วงปิดเทอม
ก็ไปรับจ้างทำงานเป็นคนล้างรถ
ในร้านคาแคร์แห่งหนึ่งที่จังหวัดนครราชศรีมา
ทำงานไปก็ด้วยความที่อยู่กับน้ำแล้วครับแล้วก็ถูกไฟช็อต
กลายเป็นเจ้าชายนิทรามาประมาณห้าเดือน
เขาบอกว่าเจ้าของร้านไม่มาเหลวแล
ให้เงินมาก้อนหนึ่งไม่กี่พันบาทแล้วก็หายไป
ล่าสุดเจ้าหน้าที่สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
จังหวัดนครราชศรีมาก็ไปแจ้งความเอาผิดด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้คือเป็นเด็กชายยอดกระตันยูอายุสิบสามปี
ก็ไปรับจ้างหารายได้เสริมช่วงปิดเทอม
ด้วยการไปเป็นเด็กล้างรถอยู่ที่ร้านคาแคร์
ในตัวจังหวัดนครราชศรีมา
แต่ว่าโชคร้ายนะครับถูกไฟช็อตต้องนอนเป็นเจ้าชายนิทรามาห้าเดือนแล้ว
เจ้าของร้านเนี่ยแสดงความรับผิดชอบในตอนแรกให้เงินไป สามพัน บาท
จากนั้นก็ไม่ติดต่อกลับมาอีกเลยครับ
โดยนางปวีนาหงศกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงศกุลเพื่อเด็กและสตรี
ก็เข้าไปประสานให้การช่วยเหลือและก่อนหน้านี้ด้วย
ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านของนางสาวขวัญใจ
คำตั้งหน้าอายุสี่สิบเอ็ดปีก็เป็นแม่ของเด็กชายคนนี้
อยู่ในตำบลสุรนาลีอำเภอเมืองนครราชศรีมา
หลังนำตัวเด็กชายออกจากมาจากโรงพยาบาลรักษาตัวต่อที่บ้าน
พบว่าตอนนี้เด็กชายคนนี้อาการก็เริ่มดีขึ้นนะครับ
ก็สามารถลืมตาตอบสนองได้แล้วบ้าง
แต่ก็ยังไม่สามารถขยับร่างกายขยับแขนขายังไม่ได้
แม่กับญาติก็ต้องช่วยกันดูแลอย่างใกล้ชิด
ผู้เป็นแม่บอกว่าลูกชายเป็นเด็กขยันกระตันยูต่อคุณพ่อคุณแม่
เลิกเรียนบางวันก็ไปรับจ้างหาเงินนะครับ
เจ้าของคาแคร์ก็มักเรียกใช้เป็นประจำ
ตั้งแต่ปิดเทอมมาลูกเองก็ไปทำงานที่ร้านคาแคร์
แล้วก็ไปกินไปอยู่ไปนอนที่นั่นเลย
ได้ค่าแรงวันละสองร้อยบาท
ที่ผ่านมาเองเจ้าของร้านก็เคยไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลสองครั้ง
ครั้งแรกให้เงินสองพันครั้งที่สองก็ให้มาหนึ่งพันบาท
จากนั้นก็ไม่ติดต่อกลับมาอีกเลยนะครับ
ช่วงแรกเจ้าของร้านติดต่อมาว่าจะให้เงินช่วยเหลือสักประมาณหนึ่งหมื่นบาท
แต่ว่าต้องเซ็นยินยอมว่าขอให้จบเรื่องไม่ไปแจ้งความและให้ถอนแจ้งความ
ตนคิดว่าแค่หนึ่งหมื่นบาทและให้ถอนแจ้งความไม่เป็นธรรมก็เลยไม่รับเงินครับ
เจ้าของร้านก็บอกว่าถ้าอยากได้เงินมากกว่านี้ก็ไปฟ้องร้องเอาเอง
เขาก็ไม่ได้มาดูมาเยี่ยมเลยตั้งแต่น้องอยู่โรงพยาบาลมหาราชครั้งแรกที่เกิดเหตุ
กาศูนย์แพทย์ครั้งหนึ่งมหาราชครั้งหนึ่ง ก็แค่นั้นแหละค่ะแล้วก็
เขาก็ไม่ได้มาดูแลไม่มาถามถ่ายอะไรเลยเขาก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อาหารก็ทางสายยาง ก็ต้องจับน้องพลิกตะแคงตัวทุกสองหรือสามชั่วโมง
จ้ะ หมอเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะเป็นแผลกดทับ
นี่ฮะซึ่งแม่ของน้องก็บอกด้วยนะครับว่าวันนี้ครอบครัวต้องอยู่กันอย่าง
ยากลำบากมากเพราะว่าตนเองเนี่ยก็ทำงานไม่ได้
เนื่องจากว่าต้องมาดูแลลูกชายที่นอนป่วยแบบนี้
สามีทำงานคนเดียวรายได้ก็ไม่พอใช้จ่าย
ที่ผ่านมาเองก็ต้องกู้หนี้ยืมสินเพื่อนบ้าน
ญาติพี่น้องไปใช้ชั่วคราวก่อนนะครับ

ใช่ ค่ะแล้วร้านคาแคร์เห็นน้องเขาเป็นเจ้าชายนิทราแบบนี้ นะฮะ
ให้สองพันให้พัน หนึ่งจะให้หมื่นนึงแล้วจบเรื่องเนี่ย อืมครับ

ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าร้านคาแคร์เนี่ยจะต้องโดนหนักเลยนะ
อย่างน้อยเนี่ยหกข้อหา

นายเกษมสรรเครือเจริญสำนักงานสวัสดิการ
คุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชศรีมาบอกว่า
ได้มีการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ไปแจ้งความค่ะ
กับทางตำรวจสถานีตำรวจภูทรโพกลาง
ดำเนินคดีกับเจ้าของร้านคาแคร์
อย่างน้อยตอนนี้หกข้อหานะคะ
การใช้แรงงานเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเนี่ยผิดแน่ๆ
ไม่แจ้งการจ้างแรงงานเด็กต่อพนักงานเจ้าหน้าที่
จ่ายเงินค่าจ้างแรงงานต่ำกว่าค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ

ไม่ปฏิบัติตามกฎกระทรวงในเรื่องของความปลอดภัยในการทำงาน
การดูแลบริพันธ์ไฟฟ้าและสายไฟฟ้าให้ใช้งานได้อย่างปลอดภัย
ไม่แจ้งการประสบอันตรายของแรงงานต่อพนักงาน
ให้ตรวจสอบภายในเจ็ดวันนะคะ

กำลังเร่งพิจารณาให้ความช่วยเหลือค่ะ
คือเขามีกองทุนเงินทดแทนตามสิทธิ์ที่ผู้เสียหายควรได้รับ
เรื่องของการขาดปฏิบัติหน้าที่ระหว่างพักรักษาตัว
การได้รับบาดเจ็บจนทุกพลภาพ

น่าจะได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือเบื้องต้นประมาณ แปดแสน กว่าบาท
เป็นเงินสิทธิประโยชน์ที่พึงจะได้รับ
กำลังอยู่ระหว่างการขอความช่วยเหลือจากกองทุนเงินทดแทนอยู่

นอนติดเตียงมาประมาณห้าเดือนแล้วนะครับ
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกอมรุษคำตุ้ย
เป็นผู้กำกับการสพโพกลางก็บอกว่าคดีนี้
พลตำรวจตรีวัชรินบุญคงผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดนครราชศรีมาก็สั่งการเลยเร่งรัดคดี
ซึ่งตอนนี้ตำรวจเองก็รวบรวมหลักฐานต่าง
เพื่อจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอะไรบ้าง

อย่างที่บอกไปก็ประมาณหกข้อหาด้วยกันนะครับ